กับพัฒนาการในการที่มีการเปิดศูนย์พัฒนาฟุตบอลแห่งชาตินะครับหรือว่าศูนย์ฝึกนี่แหละครับ
แต่ว่าสามารถทำงานภายใต้งบที่จำกัด
แล้วก็เป็นแบบอย่างที่ดีสำหรับสมาคมฟุตบอลอื่นทั่วโลกเลยนะครับ
เพื่อร่วมในการเปิดศูนย์พัฒนาศักยภาพกีฬาฟุตบอลแห่งแรกในเมืองไทยครับ
ก็มีหน้าที่ ยี่สิบสอง ไร่ตั้งอยู่ในมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี
ก็จะเป็นที่ทำงานใหม่ของนักเตะแล้วก็โค้ชทุกชุดนะครับของทีมชาติไทย
อุปกรณ์ทุกอย่างครบครันครับไม่ว่าจะเป็นอาคารสปอร์ตคอมเพล็กซ์
ห้องฟิตเน็ตสปาซาวน่าสนามย่าจริงหนึ่งสนามนะครับย่าเทียมอีกหนึ่งสนาม
แล้วก็สนามฟุตบอลเล่รวมถึงสนามฝึกซ้อมสำหรับผู้รักษาประตูด้วย
บิ๊กออสครับพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอล
แล้วก็เงินที่ได้มาถึงแม้จะไม่มากแต่ก็เป็นแนวคิดที่ดีนะครับ
ที่จะเป็นต้นแบบให้กับสมาคมอื่นทั่วโลกเนี่ย
ได้เห็นประเทศไทยเป็นแบบอย่างในการใช้เงินได้อย่างจำกัดแล้วก็มีประสิทธิภาพครับ
บอกกับผมว่าเป็นแบบอย่างที่ดีมากแล้วจะเอาแบบอย่างหรือวิธีการนี้ไปใช้ที่ประเทศเขา
เพราะว่า มีเงินน้อย ค่อยๆสร้างรังนะครับเราทำเองไม่ได้เราก็ร่วมมือกับเอกชนทำ
เพราะฉะนั้นในอนาคต ไม่ว่าวันไหนวันหนึ่งนะครับ
สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยต้องมี
ศูนย์แห่งนี้ครับก็จะช่วยในการพัฒนาศักยภาพนักเตะไทยนะครับให้สูงขึ้นอย่างเป็นแบบแผน
ซึ่งก็ทำให้เมืองไทยสามารถผลิตนักเตะที่มีคุณภาพได้เพิ่มมากขึ้นและอนาคตครับ
ฝึกแห่งนี้จะไม่ใช่เพียงแค่ศูนย์ฝึกฟุตบอลแต่จะเป็นศูนย์ฝึกกีฬาชนิดอื่นด้วยนะครับ
ฟุตซอลหรือว่าแบตมินตันครับ